ยะนะครับ วันนี้เจอทั้งของใหญ่ ครับ แล้วก็ยาวเหลือเกิน โอ้โห จะรอดหรือไม่รอดนะครับ ในการกลับมาที่นี่อีกครั้งหนึ่งในรอบ หนึ่ง ปีกับ สาม เดือนอะบนเวทีนี้ไหว้ครูกันอยู่นะครับ ก่อนอื่นไปติดตามวิทยา ฝ่ายแดง
เข่าดอกไม้เหล็ก เสียบหลัก
งหารเขาคือน้องโรสบ้านเจริญสุข ชนกับฝ่ายน้ำเงิน เข่าฟ้าถล่ม โถมเสียบบี้ติดมุม เขาคือก้องสนั่นศักดิ์หอมศีล ครับมวยรองคู่เอกของเรานะครับ
ฝ่ายแดงน้องรถบ้านเจริญสุข
ชื่อสมรสผลเจริญ

สมรสผลเจริญนี่นายหรือว่านางสาว

ชกมาแล้วห้าสิบสามครั้ง ชนะสี่สิบสี่ครั้ง เออ
แพ้แปดครั้งและเสมอหนึ่งครั้ง

โชคดีเดอะกัปพัทยาที่จังหวัดบุรีรำครับ

ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับ ก้องสนั่นศักดิ์หอมสิน ครับ
ชื่อสุทินเนียนกระโทก

ชกมาแล้วห้าสิบสองครั้งชนะสี่

ฟอร์มข้างหลังนะครับแพ้คะแนนสอนอะไรน้ำดื่มโชคปีชาที่เวทีมวยรังสิตครับ
ครับน้องโรดไฟล์นี้ซ้อมอยู่ที่บุรีรัมย์นะครับ

ค่ายมวยของเสเอประภาวินคอนสาคูนะครับ
ค่ายมวยนี้ต้องบอกว่าเป็นค่ายมวยที่ให้ชีวิตนักมวยโดยแท้จริงเลยนะครับ
เพราะว่าอุดมไปด้วยเด็กคำพลาทั้งนั้นเลยนะครับที่มาเป็นนักมวยในค่ายนี้ครับ
ครับลีลาการไหว้ครูไม่ธรรมดานะครับโอ้โห ผมสีหน้านะครับโอ้โหดูอ่อนช้อยครับ น้องรถ อ่า ครับ
เมื่อสักครู่เนี่ยมีทางด้านของเจเน็กเจเน็ตพยัคฆ์ลำพอง อดีตนักมวยหน้ายากเหมือนกัน ครับ
ก็สอนการรำไล่ไหว้ครูก่อนขึ้นเวทีนะครับแล้วก็น้องตุ้มเกรดบุษบา ครับ
ถือว่าเป็นต้นแบบนักมวยระยะเลยคงจะติดตามการถ่ายทอดสดอยู่ณขณะนี้ด้วย
เจเน็ตนี่ผิวจะค้ำกว่าน้องรถครับ
แล้วก็ตัวใหญ่กว่านะครับแต่ว่ารูปร่างใหญ่กว่านะครับ
น้องรถเมื่อก่อนเนี่ยมาต่อยไทยรัฐไว้ได้สามไฟล์ฮือฮาเลยนะ มาพลิกล็อกครับ
เอาชนะแสนชัยน้อยนิธิพัฒนายความ
นะเปเป้เล็ก แล้วก็ ไฟล์สุดท้ายคือพลิกล็อกชนะ
แสนชัยน้อยอาชีพเป็นแสนเลยนะ แล้วก็หายไปนะครับ
กลับมาในรอบหนึ่งปีกับสามเดือนครับที่ชกไว้ไฟสุดท้ายนั้นวันที่ห้า
วันที่ห้าธันวานะครับวันพ่อแห่งชาติพอดี
แล้ววันนี้คุณเอกให้ของขวัญอะไรน้องรถครับวันนี้ ไม่ครับยังครับ
เดี๋ยวถ้าน้องรถถ้าน้องรถชนะให้หอมแก้มพี่ชัยสองที ผู้ทำหน้าที่บนเวทีนะครับ
พันตำรวจตรีสัญญารัตนภัยวงศ์ครับครับมุมแดงมีผู้ใหญ่ออสบ้านเจริญสุขนะครับ
ว่ากันว่าเป็นคุณพ่อคนที่สองแล้วครับขึ้นมาถอดมงคลให้กับน้องโรดครับ
วันนี้เจ๊บุ๋มก็มานะครับเจ๊บุ๋มบ้านเจริญสุขครับ
ขณะที่น้ำเงินนี่มีครูตุ้มศักดิ์หอมศีลครับขึ้นมาถอดมงคลให้กับก้องสนั่น
โอ้โหไฟล์คัมแบ็คของน้องโรดครับ
โดนแล้วจะเป็นยังไงจะโอนเอ็นหรือเปล่าครับ
ต้นนี้น้ำเงินเขาบอกว่าหมัดหนักแรงเหลือเกิน
ปลายเดี๋ยวดูเลยครับกระเทยเข่าโหด
อย่างน้องรถจะแผลงฤทธิ์หรือเปล่าน่าสนใจแล้วครับมวยคู่นี้
ท่านผู้ชมพี่ป่าบอกวงการมวยสมัยนี้อยู่ยากแล้ว
โดยเฉพาะกองเชียร์ของน้องโรสนี่ไม่รู้คนไหนชายจริงหญิงแท้นะ วันนี้
นี่โอ้โหไหลดุดันนะเอาหนักด้วยน้องรถน้องรถ
พลิกล็อกคว้าอัดฉีดเป็นแสนมาแล้วนะครับศึกยอดมวยไทยรัฐ
เวลานี้แฟนติดตามชมเยอะนะชมกันเยอะเลยอยู่ในขณะนี้
ไหมแข้งขวาเตะเห็นไหม ไม่ใช่กระเทยนะกระทิงนะลายเนี่ย ใช่
เผลอไปจอดมอเตอร์ไซค์เทียบข้างน้องจ๊ะน้องฉาเนี่ยโดนตีนขวาน้องโรสนี่สลบเลยนะ อย่าอย่า อย่า
รายการรายการดุเดือดและทุกรูปแบบนะ
แต่น้ำเงินใหญ่นะน้ำเงินก็อันตรายนะ หนักใช้ได้เลยนะครับอ่า
แฟนๆที่ดูทีวีเนี่ยต้องจำได้นะก้องสนั่นตัวเนี่ยที่ต่อยนู่นนะที่เวทีมวยรังสิตนะ
แต่ว่าสอนนารายที่กรรมการบอกต้องออกไปอ่าที่โดนโดนออกโดนออกไปแล้ว
แต่ว่ากลับมาใหม่กรรมการ นี่แหละที่ที่ต่อยกับเจ้าสอนนารายณ์นะ
แต่อีรถต่อยกับใครมันก็เล็กอยู่แล้วอะ มันป้อมอะมันป้อม แต่แน่น อืม ติด
ปึกปักปึกปักเลยนะ กองเชียร์มาเยอะด้วยท่านผู้ชมครับผลสองคู่นะครับ
อาณาจักรแพ้คะแนนสิงห์สัมพันธ์ที่เป็นคู่สาม
รองคู่เอกน้องโรสกับกล้องสนั่น
ผมดูเกมถึงตรงนี้แล้วผมว่าน่าคิดแล้วนะ
น่าคิดไม่ใช่ของง่ายสำหรับน้องโรสนะ

ใหญ่ด้วยแล้วมาสู้แล้วตีนซ้ายแน่นด้วยเนี่ย
ถ้าชิงออกตีนซ้ายก่อนก็แลกกับตีนขวาน้องโรสอะ
ซ้ายกับขวาแต่ว่าขวาตัวเล็กสิน้องรถ
รถนี่แปลว่าดอกกุหลาบอาบยาพิษเลยนะเนี่ย

ปลายยกปลายยกแรก
ตอนนี้ภายในเวทีมวยสตูดิโอลาดพร้าวร้อยหนึ่งคึกคัก

รับแข้งถ้ารับบ่อยๆแล้วก็บ่อยย่อนะภาษาจีนก็ไม่ ค่อยดี อืม

ซ้ายแลกขวาด้วย
ดู น้องรถน้องรถ

วันนี้ครูตุ้มทำการบ้านมาดี

นี่เลยเข้าตำราเลยเฮียเสงชี้แดงเฮียแสงชี้น้ำเงินเลย
ดูมวยเหมือนกรรมการสามคนดีที่สุด

วันนี้น้องรถต่อยนะเจ๊เชนมาเลยนะ

เลยนะ มาให้กำลังใจเป็นพิเศษหมดยกที่หนึ่ง

ผ่านมาแล้วครับยกแรกโอ้โห น้องโลก

โดนทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับ

มาถึงเอาก่อนเลยน้องโล้นเอาก่อนเลยอะ

ส่วนน้ำเงินนี่ล่าสุดไปต่อยไว้ที่เวทีมวยรังสิตนะ

แต่ก็ฝ่ายน้ำเงินก็เคยมาต่อยที่เราไว้แล้วนะครับ

สลับกับเกมความมันบนเวทีพี่ชัยชอบไหมล่ะ

เป็นสีสันนะครับของศึกยอดมวยไทยรัฐ

ยกที่สองสถานการณ์นี้น่าจะสนุกแล้ว

โดยเฉพาะตีนซ้ายวางแน่นเลยเนี่ยแบบนี้

สุดท้ายแล้วต้องอยู่ที่ในด้วยนะครับ

สถานการณ์ตอนนี้ครับยังดูไม่ออกบอกไม่ถูก
น้องรถนี่เสียช่วงนะแต่ต้องเดิน
เดินแล้วเปิดเปิดเปิดเกมต้องออก

ฉายาเขาสวยสังหารดับเครื่องชน
ต้องเดินต้องเบียดต้องลงทุนแล้วครับ
น้องรถ มันนิ่งมารอไม่ได้เพราะรูปร่างช่วงชกเสียเปรียบ อืม
ครับรับแข้งซ้ายโต้ด้วยขวาติดบัง
ขยับตัดล่างครับน้องโรด
วงในขึ้นคอไม่ได้นะตัวเล็ก
ลงเอวล็อกตีไม่ได้
ตอนนี้โอ้โหเกมนี่ เบียดมากครับคุณผู้ชม
ขึ้นคอเสียเปรียบเลยนะครับแม่ลืมถามกรรมการบนเวทีนะครับ
เช็คกระจับน้องโรดหรือยัง

เกี่ยวล่างโดนตีนซ้ายมาแม่ตีนซ้ายนี่แน่นเลยยืนเฉยๆครับ
บังแล้วโต้อย่างเดียวเลยตอนนี้กล้องสนั่น

แข้งซ้ายคอยรอเจอแข้งขวา
คืนไม่คืนตบโต้ด้วยซ้ายติดบัง
ต้องเก็บกันให้ได้นะซ้ายกับขวา
เตะตลอดแข้งขวาคอยเตะเตะตลอดน้องรถ
ก็ต้องชิงออกก่อนนะ ถ้ารับก่อนนี่โดนก่อนเลยครับเพราะช่วงสั้น
อย่าต่อยสิอย่าต่อยสิต่อยแล้วเสียโฉม เดี๋ยวเสีย โฉม เออไม่ ได้
มาแลกแข้งกัน ศอกก็ไม่เอานะ เอาละ แม่ตีนขวานี่แม่เริ่มจะออกได้ต่อเนื่องเหมือนกันนะน้องโรส
โอ้แต่ซ้ายมาหนักเหลือเกินกล้องสนั่น
ขวาเตะได้เฉียบขวาเตะได้เฉียบแต่ว่าซ้ายก็โต้ขึ้นตลอดวงใน มา ทำมายันมายันมาแทงด้วยขวา
น้องรบพยายามขึ้นบนตัวเล็กตัวเล็กตีตัวใหญ่หรือเปล่า
ตั้งกำแพงคาไม่ลงดันไม่ลงยังแกร่งทั้งคู่
ลำหักลงโค่นนี่ยังใช้ได้อยู่เลยนะครับน้องโรสนี่ยังแข็งแกร่งอยู่
ปัญหาอยู่ที่การฝึกซ้อมของนักมวยทั้งคู่นะครับ
คู่นี้พละกำลังนี่ใช้เยอะมากขยับ
สถานการณ์อย่างนี้อาจจะเป็นปัญหาสำหรับน้องโรจน์

โอ้โหเจอซ้ายโต้ตลอดเจอซ้ายโต้ตลอด
ผวาเข้ามามีต่อยหนึ่งสองด้วยน้องรถผมชักยุ่งแล้ว
ตอนนี้ชักโมโหแล้วพี่ปากผมยุ่งแล้ว

นี่ครับใช่โอ้ เฮ้ย
นานเอาซ้ายมาแจมนี่เข้าด้วยสองตีน
เป็นมวยที่ออกแข้งได้แบบธรรมชาตินะน้องรบ น้องรบอืม

โดนฟรีคิกไปสองฟรีติดติดเลย ขยับข
นี่ความไวในการออกแข้งนี่แดงทำได้ดีกว่า

หมัดเจอแข้ง น้องโรสนี่ต้องระวังหมัดด้วยนะครับ วีโรจน์

ครับรองคู่เอกเรานะครับผ่านมาแล้วครับสองยกโอ้ภาพ
จังหวะแรกหมัด นี่โอ้โหหวดแข้งขวาครับน้องโรส เข้าปั้มตีเข่าใน
ทางด้านก้องสนั่นนี่ไม่อยากปั้มด้วยเลยพยายามหนีหนีออกนะครับครับ
ไม่กล้าปั้มด้วยเดี๋ยวเมียที่บ้านว่า เออ ไม่ยอมปั้มครับ
ยกสองนี่ น้องรถนี่หวดแข้งขวาได้งามๆหลายดอกเลยครับ ครับอ่า
น้องรถวันนี้ดูต่อยฉลาดเลยนะครับแหม่จังหวะตีหัวเข้าบ้าน
กับเตะเสร็จแล้วฉากออกเตะกินเปล่าเตะกินฟรีอะพี่ชัย
เพราะเล็กกว่าครับไม่กล้าปะทะด้วย ครับ เออถ้าปะทะไปนี่มันจะเหนื่อย นะ
เล่นแบบนี้ดีกว่ากลยุทธ์ตีหัวเข้าบ้านนะครับทำได้ดีเลยนะครับ
ยกที่ผ่านมาของน้องโรสครับแล้ววันนี้แฟนๆมาเชียร์เยอะเหลือเกินครับ
ยกที่สามเข่าในยังไม่เห็นนะครับทั้งคู่ ใช้จังหวะยืดแข้งสู้กันก่อนครับ
ทีมงานศักดิ์ของสินบอกอย่านิ่งอย่าเฉยต้องเบียดต้องชน
ต้องใช้ความใหญ่ให้เป็นประโยชน์
พละกำลังน้องโรดนี่ไม่ธรรมดาเหมือนกันครับ
จังหวะปั้มในนี่น้องโรดต้องดูดีนะครับ
แม่ถ้าผิดเหลี่ยมไปโดนเข้าทางข้างหลังนี่ยุ่งเหมือนกันนะ
คุณอธิวัฒน์บอกอีโรสวันนี้อีเล็ก

เล็กไปนิดนึงเล็กไปหน่อย

ถ้าโดนไม่ยุบแล้วก็ยุ่งเหมือนกันน้ำเงิน

สนั่นครบสูตรนี่แข้งขวาเตะ

โอ้โห ต้องสนั่น

รถบอกใหญ่กว่านี้มันไม่เคยเจอไง

ใหญ่แล้วเจอแล้วจะเป็นปัญหาหรือเปล่าล่ะ

เอาในแล้วไง ในมาแล้วไง

ยัดไส้ได้ดีเลยนะน้องรถน้องรถ
ได้ช่วงไงช่วงสั้นกว่าแทงแหลมนี่สวยเลยแต่ละลูก
พี่น้องแฟนมวยภายในเวทีมวยสตูดิโอลาดพร้าวร้อยหนึ่งเชียร์กันเพียบเลยนะ

เออ นี่นี่แหละครับคือความสนุกของยอดมวยไทยรัฐโดยดรโปรโมเตอร์ทรงชัยปัดขวา
ชกไปชกมาหลงไม่ได้ด้วยนะครับก้องสนั่น

น้องโรดนี่ต้นยกออกมามีเข่าแหลมนะครับ
แทงแหลมแล้วตีนขวาออกได้ด้วย
สวยจนได้ฉายาสวยสังหาร
แข้งขวาแต่เจอขวาโต้คืน
เจ้ากล้องสนั่นก็มาดีเหลือเกินนะวันนี้

แทงแหลมได้ดีด้วยแม่โยนเข่าลอยอีกต่างหาก

โอ้โหแล้วคาเลยชุดนี้

โอ้โหหัวใจมันเกินร้อยจริงเลย

รถแข้งขวาเตะโอ้ยสุดยอดสุดยอด

แม่มีหมัดจิ้มดักด้วยขยับ

รถบิดโอ้ยแทงสวยครับลูกนี้กล้องสนั่น

ช่วงปลายยกสามโอ้โหใส่กันมันจริงๆท่านผู้ชมครับ

แล้วน้องโรสเนี่ยประเภทถ้ามาชกยอดมวยไทยรัฐนี่รออัดฉีดอย่างเดียวเลยนะพี่ปา

ฉีดมากเดี๋ยวหายอีกอย่าฉีดมากอย่า ฉีดมาก เออเออ

แทงขวาแหลมสวยงามหมดยกที่สาม
รองคู่เอกเรานะครับผ่านมาครับสามยกโอ้ภาพช้ายกที่สาม
น้องรถเข้าหานะครับโดนหมัดเข้าไปนี่หวดแข้งซ้าย
กับทางก้องสนั่นก็โต้โต้แข้งขวาแรก นี่ปั้มตีเข่าใน
อยากให้ดู ลูกนี้มากเลยโอ้ โหลูกนี้ เฮทั้งสนามเลยอะ น้อง แล้วกระโดดเข่าลอยครับ โอ้
เต็มเข้าเต็มพุงเลยครับ ครับ
กองเชียร์ทางด้านฝั่งน้องรถครับ

ครับคุณเอก เอา

จะจัดนัดเบิร์ตเดย์ตัวเองด้วย สามสิบ มีนานะนี้นะครับ
อย่าลืมมีนัดกันที่ราชดำเนิน
พระจันฉายกับปืนโจรอีกครั้งหนึ่ง
บนเวทีกำลังเข้าได้เข้าเข็มเลยครับ
ยกสี่แข้งตีนขวาของน้องโรด
นี่มันไม่ใช่แข้งเทียมนะนี่มันแข้งจริงนะ
ไม่นี่มันไม่ใช่กระเทยนี่มันกระทิง

ยิ่งชกยิ่งแรงด้วย ดิยก สามนี่โอ้ โห โอ้โห โดยเฉพาะปลาย
ยกสามลูกบินเข่าเม็ดนี้นี่
วยด้วยศอกโอ้หัวใจนี่เกินร้อยจริง
ตัวเล็กมันได้ใจจริงนะผู้ชมครับ
ยอมรับเลยน้ำเงินอย่าไปหลงนะครับ

ไอ้กล้องสนั่นมันก็ดีเหลือ เกิน ต่าง ฝ่ายต่างแลกสุด มัน โต้ยังไงโอ้ ยบวก เลย บวกเลยจับในแทง
นี่แหละครับเอาเสียงเฮกลับคืนมาก่อนน้ำเงิน
นี่คือความมันของยอดมวยไทยรัฐครับคุณผู้ชม
เอาละเน้นในเลยใช้ความใจให้เป็นประโยชน์แล้วตอนนี้กล้องสนั่น
น้ำเงินมันต้องเด้งตีแต่แดงนี่แม่
โก่งมาถอยหลังแล้วแทงแหลมเลย
น้องรถพยายามจะเน้นที่แข้งขวาแข้งซ้ายสลับ
ที่มุมสั่งน้ำเงินเดินให้เร็วขึ้นแล้ว

มีรถลงเอวแม่ก้องสนั่นก็มาดีเหลือเกินนะ

แม่จับแบบนี้เสียจังหวะนิดนึงครับ

ขยับเดินกล้องสนั่นใช้ความใหญ่ให้เป็นประโยชน์
น้องรถออกมาเน้นเน้นดิ

เอาล็อกแล้วตียกลูกยัดไส้ทำได้ดีนะ
ดีกันคนละแบบด้วยน้ำเงินนี่ตีด้วยแรงเลยนะครับ
แดงโก่งแล้วแทงแหลมได้ช่วง
เอาการบุกลงไปนิดนึงน้องรถตีนซ้ายมาอีกแล้ว

กล้องสนั่นนี่ตีนี่เวลาโหนนี่โหนทั้งตัวเลยนะใช้ความใหญ่
ในช่วงสั้นไปโดนรัดเอวแบบนี้เสียเปรียบนิดนึง
ต้องบอกว่าเป็นเกมสุดยอดครับกับมวยคู่นี้

เข้าในด้วยลูกยัดไส้แล้วมีสลับด้วยซ้าย
เดินจะมันโอ้โหไอ้เจ้ากล้องสนั่นนี่ก็เหลือร้ายเหลือเกิน

อ้าวฟัน ยางฟันยาง อ้าว ฟันยางฟันยางฟันยางหลุด
ฟันยางหลุด หยุด ฟันยางหลุดเอาว่ายังไ
มีรถ อ้าวดูใส่ฟันยาง

อ้าวเรียบร้อยว่าต่อว่าต่อ
ขยับเปิดเกมต่อกล้องสนั่น
มีมาต่างฝ่ายต่างแลกต่างฝ่ายต่างสวนวงในยัดไส้
กล้องสนั่นไปแม่พอไปติดมุมแล้ว
มันดิ้นไม่ได้ครับมันดูเก้งกล้างไปหมดเลย
อยู่นอกดูดีเลยน้ำเงินยอดสนั่นกล้องสนั่น
ผมว่าเป็นคู่ที่สุดยอดครับกับยอดมวยไทยรัฐในวันนี้

แม่ถ้ามีมวยยอดเยี่ยมประจำปีศึกยอดมวยไทยรัฐคู่นี้

แม่ไม้มวยไทยทุกรูปแบบนะแลกกัน

ไม่ยอมนี่ดื้อด้วยดิ้นดิ้นสู้ด้วยหมดยกที่สี่

โอ้โหนี่ครับน้องรถสับสอก เต็มหน้าเลย ครับ
โอ้โหเข้าไปต่อยหมัดเต็มหน้าเลยครับ
ครับทางด้านกล้องสนั่นก็มีแลกนะครับ
นี่โอ้โหน้องรถหัวแข้งซ้ายลำตัว
ก้องสนั่นชวนทะเลาะแล้วครับโอ้สับศอก
ทั้งคู่นี่ต่อยกัน

ครับ โอ้โห สมกับฉายานะครับ กระเทยโหด อ่าก
ยกที่ห้านะครับยกสุดท้าย

น้ำเงินมีอะไรมาใส่ใส่เลยนะครับ

อ้าวอ้าว อ้าวขวา

ศักดิ์หอมสินโดนตีนซ้ายอ้าว

เสียงเฮยังดังอยู่นะครับกล้องสนั่น

กันมานี่มาถึงตรงนี้ยกสุดท้ายนี่นะ

มีด ไปคนละเล่ม หมัดเป็นหมัด เข่าเป็นเข่า

ทุกอย่าง ต้องเปิดเกมด้วยนะน้ำเงินอย่าหยุด

ยกสุดท้ายแล้วมีปัญหาหรือเปล่า
นาทีทองเลยจริงของทั้งคู่ด้วย
เยี่ยมยอดจริงครับคุณผู้ชม

แทงแหลมเหลี่ยมสุดท้ายเป็นของใคร
ผมว่าต่อยทีเดียวนี่ดังระเบิดเถิดเทิงไปเลยนะ

ไม่ใช่กระเทยนะนี่นี่กระทิง
ความมันคู่นี้ไม่ได้เป็นสองรองใครเลยนะครับใส่กันเต็มเลย
น้องรถน้องรถ มั่นใจมั่นใจทั้งสองฝ่าย
ฝ่ายน้ำเงินก็บอกไม่ต้องเข้าฝ่ายแดงก็บอกไม่ต้องเข้ากองเชียร์ก็มากันเพียบมากันเยอะเลย

ต่างคนต่างมั่นใจเลย
สั่งให้คุมทั้งคู่อีกหนึ่งนาที
แม่คู่นี้พออรุมอร่วยพออนุโลมกันได้ท่านผู้ชมครับ
ใส่กันมาเต็มเต็มสี่ยกเลยอะ

ถ้าเอากองเชียร์อย่างเดียวนะครับน้องโรดนี่ชนะขาดเลย
วันนี้มาเยอะครับชายจริงหญิงแท้
มองแป๊บเดียวต้องพินิจพิจารณาด้วยนะคนไหนของจริงของเทียม
สี่สิบห้าวินาที
อาณาจักรแพ้คะแนนสิงห์สัมพันธ์
น้องโรสกับก้องสนั่นครับอีกสามสิบห้าวินาที

ผู้นำรายการครับเพชรเมืองชนกับเพชรสุพรรณเตรียมตัวแล้ว
มาถึงตรงนี้แล้วมั่นใจทั้งสองฝ่าย
แต่ดูการชกเกมคู่นี้แล้วผมว่ามันมันสุดมันจริงๆครับ สถานการณ์ก็
ปรบมือให้เลยนะพี่ป่านะ ชกกันสนุกด้วยไง

ในยกสุดท้ายประมาณหนึ่งนาทีครึ่งนี้เต้นไม่เป็นไรนะ

นี่แหละครับมวยทีวีมันต้องแบบนี้

เดี๋ยวเรารอกันสักครู่เดียวนะครับคุณผู้ชม
ฝ่ายแดงน้องรถน้ำเงินก้องสนั่น
กรรมการก็รับคะแนน มาถึงท่านที่สา
น้องรถชนะคะแนนกล้องสนั่นศักดิ์หอมสิน
โดยทรงชัยรัตนสุบันนะครับ
คู่นี้ให้เครดิตกับนักมวยทั้งคู่
แล้วก็หัวหน้าคณะทั้งสองค่ายด้วยนะครับ